ต่ออีกคู่หนึ่งแล้วกันนะคะคิมเบอร์รี่นะคะกับหมากปรินบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเอ้ยคู่รักในวงการบันเทิงเนี่ย
จะมีการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันสายฟ้าแลบจ้ะ
หมากปรินก็ออกมาตอบแล้วนะคะว่าเออแต่งแน่แต่อาจจะไม่ใช่เร็วนี้นะคะ
คิมคิมเบอร์รี่ตอบว่ายังไงมีเรื่องหลุดโป๊ะด้วยนะเรือนหอ

ทริปทะเลหวานที่ทุกคนยกให้เป็นคู่รักภาคพื้นทะเลไปเลยจ้ะ
ไม่ใช่อะไรขอแซวหน่อยนิดนึงละกัน

ถูกต้องพี่แจ๊คทำดีมากเลยคิมเบอร์รี่มีการเตรียมพร้อม
โอ้โหเออแต่คิดแล้วแล้วก็คิดว่าจะเอ๊ะจะยังน่าจะยังไม่ใช่มากกว่า

แต่ยอมรับเลยว่าบรรยากาศทุกอย่างเนี่ยมันเป็นใจจริง

แต่ถ้าถามว่าพร้อมกันหรือยังที่จะลงเอยในวันวิวานะคะ
เธอก็ยอมรับเลยค่ะว่าถ้ามีเวลาอีกสักนิดนึงนะก็ดี
ถ้าพี่หมากให้เวลาอีกสักสองปีนะก็ยินดีใช้เวลาค่ะ
ส่วนเรื่องเรือนหอที่ถูกเมาส์ว่ากำลังซุ่มสร้างกันอยู่
เห็นว่าเนี่ยเขาลงเสาเข็มแล้วนะเสาเอกกันไปเรียบร้อยแล้ว
เอาคิมจ๋าถามตรงอีกว่าใช่เรือนหอเปล่า
อยู่คิมเบอร์รี่ก็เขินค่ะแล้วก็แบบไปไม่ค่อยถูกไปไม่ค่อยถูกเลยจ้

เรือนหอยังไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวจะ

ถ้าถามความรู้สึกจริงนะ

มีระแวง

ไม่ได้เตรียมชุดอะไรสวยไว้เลยนะอะไรอย่างนี้
โรงแรมคือแบบเหมือนเหมือนผลักบอกว่าขอนะขอนะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเอ็นดู

พอถามว่าถึงเรื่องเรือนหอใช่ป่ะสักพักนักข่าวเล่าให้ฟัง

ส่วนที่ทริปทะเลที่ไปกันเนี่ยหมากขยันเหลือเกิน
ขยันอะไรจ๊ะนี่คุณผู้ชมค่ะ

เอ๊ะอะถอดโชว์กล้ามตลอดเลย
คิมเบอร์รี่บอกไม่เป็นไรจ้าไฟเขียวไปเลยนะคะ
บอกว่าเนี่ยถามสาวคิมเบอร์รี่กันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง

แต่ของเราก็ไม่ใช่ย่อยนะ แต่คิดว่า

มีบัฟกันนะ
มาเบาเบอร์อะไรล่ะหนักเลยชอบ

แต่คุณผู้ชมสังเกตไหมคะดูหน้าจอเลย

ที่แบบหน้าใสหน้าสดสุดยอดเลยคุณผู้ชม

การสัมภาษณ์เขามีความสุขมาก ใช่แฮปปี้มาก